ลูกลูกดาหนูอยู่ในลูก
เช้าตรู่ของวันที่ สาม กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หรือเมื่อ สามสิบหก ปีที่แล้ว
ที่แคมป์คนงานก่อสร้าง ณ โรงพยาบาลทหารผ่านศึก
นางสมพานบุญน้อย กรรมกรขายแรงงานหนีความยากจนจากลพบุรีมาหากินที่กรุงเทพ
ทำงานในไซต์ก่อสร้าง ได้ตื่นเช้าไปจ่ายตลาด
โดยฝากลูกของเธอไว้กับญาติ ซึ่งพักอยู่ใกล้ๆ กับไซต์ก่อสร้างของโรงพยาบาล
แต่เมื่อกลับมาถึงลูกสาววัยหนึ่งปีสี่เดือนได้หายตัวไป จึงระดมกันตามหา
กระทั่งได้ยินเสียงคล้ายเด็กร้องแว่วมาจากรูเล็กๆที่เป็นเสาเข็ม
กว้างแค่ ยี่สิบ เซนติเมตร ลึกมากถึง ยี่สิบสี่ เมตร
เมื่อเอาไฟฉายส่องดู เห็นร่างเด็กเลือนราง
จึงมั่นใจว่าเป็นเด็กหญิงสร้อยเพชรตกลงไปในหลุมที่มีแต่ความมืด
ผู้ที่เป็นแม่ได้ยินแค่เสียงร้องไห้แว่วมาจากความลึกนั้น
ชร เพชรได้ยินแม่ไหมลูก
สมภารผู้เป็นแม่ร้องไห้คร่ำครวญอยู่ที่ปากหลุม
โดยที่ตัวเองทำอะไรไม่ได้
หลังจากแน่ชัดแล้วว่าหนูน้อยสร้อยเพชรตกรูเสาเข็ม
ก็มีการระดมเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือ
สิ่งแรกที่ทำคือหย่อนสายออกซิเจนลงไปในหลุม
เพื่ออย่างน้อยเด็กหญิงวัยขวบเศษยังมีอากาศหายใจ
จากนั้นก็วัดระยะด้วยการใช้เชือกผูกกับตะขอเหล็ก
หย่อนไปในรูเสาเข็ม ตรวจสอบความลึกจนสิ้นสุดระยะ สิบสี่ เมตร
เสียงร้องก็ดังขึ้นมาทันที เหมือนประกายแห่งความหวัง
เพราะหนูน้อยยังมีชีวิตและลมหายใจ
แต่หนูน้อยสร้อยเพชรยังเล็กเกินกว่าจะรู้เดียงสาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเอง
หรือแม้แต่จับตะขอที่หย่อนลงไปให้ได้

วิธีการช่วยเหลือวิธีหนึ่งก็ถูกเสนอขึ้น
ท่อนแรกขนาด สิบสอง เมตร ขึ้นมาตรงๆ
ลักษณะเสาเข็มที่เด็กหญิงสร้อยเพชรพลัดตกลงไป
มีขนาดความกว้าง ยี่สิบ เซนติเมตร
ความลึกประมาณ ยี่สิบสี่ เมตร
โดยใช้เสาเข็มขนาด สิบสอง เมตรต่อกัน
จึงเป็นที่มาของการดึงเสาเข็มท่อนแรกขึ้น

รถตักดินขุดดินข้างเสาเข็มได้ สาม เมตร ทุกวินาที
ดูเหมือนเชื่องช้าสำหรับผู้เป็นแม่
นางสมภารบุญน้อยก็ได้แต่บนบานศาลกล่าว

ขณะเดียวกันไทยมุงซึ่งไม่เกี่ยวข้อง
ก็เข้าประชิดมายืนมุงดูมากขึ้นเรื่อยๆ กว่า ห้าร้อย คน

พร้อมกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ หากรอดมาได้
น่าจะเปลี่ยนนามสกุลเป็นบุญมาก
องนาฬิกาสามสิบนาทีอุปสรรคได้เกิดขึ้น
เมื่อรถตักดินทำท่าจะลื่นลงไปในหลุมรอบเสาเข็ม
จึงเร่งหาท่อนไม้มารองฐานรถตักดิน
ในเวลานั้นเอง แสงแห่งความหวังกลับมาอีกครั้ง
เมื่อเชือกที่ปล่อยลงไปในรูเสาเข็มเริ่มมีแรงดึง
ทีมช่วยเหลือพยายามพูดกับหนูน้อยสร้อยเพชร
ให้ใช้เชือกพันตัว แต่เด็กน้อยก็ยังไร้เดียงสาเกินกว่าจะรับรู้
นาฬิกาสามสิบนาที รถตักดินขุดรอบรูเสาเข็ม
จนเกือบถึงระยะรอยต่อ สิบสอง เมตร
แต่สิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
เสาเกิดเอียง ในขณะที่ทีมช่วยเหลือที่จับเชือก
ยังรู้สึกถึงแรงดึงแต่อึดใจต่อมา
ดินขอบรอบเสาเข็มพังถล่ม
วินาทีแห่งความสิ้นหวังได้เข้ามาเยือนทุกคนตรงหน้า
แต่ก็ยังเดินหน้าต่อด้วยการใช้รถปั้นจัน
โยนสลิงขึ้นมาในลักษณะถอน
ปรากฏว่าเสาหักกลางต้น
ดินโคลนและน้ำไหลทะลักลงรูอีกครั้ง

ดับไปพร้อมกับดินโคลนก้อนสุดท้ายที่ไหลลงไปในรู
พลตำรวจตรีศักระพี ปรักกมกุล
ผู้ที่คอยประสานความช่วยเหลือให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว

เจ้าหน้าที่หย่อนนมไปให้หนูน้อยอีกครั้ง
ครั้งนี้ไม่มีเสียงตอบรับ

คล้ายจะรู้ว่าลูกรักของเธอจากโลกนี้ไปแล้ว
โมงเย็น เสาท่อนแรก สิบสอง เมตร ถูกดึงขึ้นจากดิน
ก็ยังไม่พบร่างของหนูน้อยสร้อยเพชรบุญน้อย

นั่งกอดลูกชายอีกคนวัยสามขวบ
ตอนนี้เขาและเธอร้องไห้จนเหลือแต่คราบน้ำตา

ไม่มีอะไรแทนค่าชีวิตของลูกได้
เมื่อเขาจากไปไม่มีวันกลับ
ก็จะไม่ขอเรียกร้องอะไรจากใคร
การช่วยเหลือกินเวลาไปถึงสี่ทุ่มเศษ
กระทั่งมีการแถลงว่าจะยุติชั่วคราว
เพื่อจะต้องหาแผ่นเหล็กมากั้นป้องกันดินถล่ม
วันที่ห้าของการกู้ร่างหนูน้อย

เวลา สี่นาฬิกายี่สิบห้านาที
เสียงคนงานกู้ภัยคนหนึ่งก็กู่ร้องขึ้น

เมื่อเหล็กปลายตะขอจากมือดาบตำรวจยศเกตมาลา
ได้ถูกดึงขึ้นมาทีละน้อย
สายตาทุกคู่จับจ้องร่างไร้วิญญาณ
ของเด็กหญิงสร้อยเพชรบุญน้อย

พบว่าเด็กสูงไม่เกิน แปดสิบห้า เซนติเมตร
ไหล่กว้าง สิบแปด เซนติเมตร
รวมเวลาปฏิบัติการทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบหก ชั่วโมง

โดยหน้าโลงศพมีเพียงแค่รูปวาดเหมือนจริง
เนื่องจากไม่มีภาพจริงของเด็กหญิงสร้อยเพชรบุญน้อย

เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สรุปคดีนี้ว่า

ทางครอบครัวไม่ได้ฟ้องผู้เกี่ยวข้อง
เพราะเห็นว่าให้การช่วยเหลือเด็กอย่างเต็มกำลัง
แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือมาตรฐานการก่อสร้าง
ที่มีการออกกฎหมายควบคุมความปลอดภัยอย่างเข้มข้นมากขึ้น